คุณผู้ชมคะมาช่วยดูภาพนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรฟิตที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊ครายหนึ่งโพสเอาไว้นะคะจะมีร้านอาหารที่เขาจะมีเรืออยู่กลางร้านร้านนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดูตรงเรือนะเราวงกลมสีแดงเอาไว้ให้นะคะครับคุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรค่ะคือคนที่เขาเอามาโพสเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเป็นเหมือนผ
คนที่โพสต์เนี่ยค่ะเขามีข้อความเอาไว้ว่า
มีคนนั่งเล่นโต๊ะเรือดึกแล้ว ศุกร์หน้าค่อยมาใหม่
ภาพระบุเวลาคือ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
คือร้านปิดแล้วแต่ว่าอยู่ดีเหมือนกับมีคนไปนั่งอยู่ที่เรือที่อยู่กลางร้าน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นแม่ย่านางเรือหรือเป็นวิญญาณของตะเคียน
ซึ่งจะมีต้นตะเคียนอยู่ข้างเรือค่ะ
บางคนก็บอกว่าอุ๊ยไม่ใช่หรอกไม่อะไรอะก็หักเหของแสงหรือเปล่า
คือถ้าดูมันก็เป็นภาพจากล้องวงจรปิดช่วงกลางคืน
สีมันก็เป็นสีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมมันไม่ชัดใช่ไหม
กัน เออมันก็ ถ้าดูรวมรวมกลืนไปมันก็อาจจะเป็นบรรยากาศบรรยากาศทั่วไป

ก็เป็นไปได้ว่าเออคล้ายอะไรอย่างนี้นะ

ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของนายยุทธภูมิเปี่ยมสิริค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งห้าห้าหมู่ห้าอยู่ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ
ก็เปิดเป็นร้านกาแฟเขาตกแต่งเป็นสไตล์เก่าเป็นบ้านโบราณแบบนี้

ตัวบ้านเป็นไม้บ้านไม้นะคะใต้ถุนสูงก็ตกแต่งสวยงามดูเป็นโบราณ

นายยุทธภูมิบอกว่าก็เอาบ้านที่อยู่นี่แหละมาปรับปรุงตกแต่ง
เอาเข้าของเครื่องใช้ของโบราณเนี่ยที่เก็บไว้หลายปีเนี่ยมาตกแต่ง

บางชิ้นเนี่ยนะเป็นร้อยปีนะของเก่าของเขา

สมัยตอนเป็นเด็กจำได้ว่าปู่ย่าเคยนำไม้สักที่จมอยู่ในแม่น้ำป่าศักดิ์
ตะเคียนแล้วก็เหมือนกับเป็นขนาดใหญ่เลยนะ

เขาก็เลยจำได้ว่าสิ่งของเหล่านี้เป็นของปู่ย่าของเขา
เขาก็เลยเอามาสร้างบ้านเอามาตกแต่งเนี่ยนะคะ
แผ่นไม้ก็เนี่ยตกแต่งกระจายอยู่
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่ามีเสื้อเสื้ออย่างน้อย
หรือว่าเสื้อข้าราชการไทยในสมัยโบราณอายุเป็นร้อยปีนี่ไง
อย่างที่บอกว่าของเก่าบางชิ้นเนี่ยเป็นร้อยปีครับเขาบอกเนี่ยของเก่าเป็นร้อยปีจริงๆเอามาใส่ตู้โชว์ให้
ค้าที่มาที่ร้านเขาก็ได้ดูของเก่าที่เขาสะสมเอาไว้
ส่วนจุดที่ภาพที่ให้ดูเมื่อสักครู่อะค่ะ
ที่บอกว่ามีเรืออยู่กลางร้านแล้วเหมือนกับมีผู้หญิงมานั่งอยู่ที่เรือเนี่ยค่ะ
เป็นโต๊ะนะคะแต่ลักษณะเหมือนเรือแบบนี้

สภาพเดิมเลยก็ตกแต่งนิดหน่อย
ทุกวันหลังปิดร้านก็จะตรวจดูกล้องวงจรปิดเพื่อดูความเรียบร้อย
แต่ก็สะดุดตากับภาพที่คุณผู้ชมดูไปเมื่อสักครู่อะคล้าย
คล้ายกับมีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างเรือ
แต่เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะว่าเป็นความลี้ลับเป็นวิญญาณเป็นอะไร
หรือเป็นการหักเหของแสงก็เป็นไปได้
แต่เขาแค่สงสัยอยากให้คนช่วยดู

ว่าใช่ผู้หญิงใช่อะไรหรือเปล่า

ผมก็ยังบอกว่ามันน่าจะเป็นการหักเหของแสง
แต่ ตัวกล้องวงจรปิดผมยังตั้งค่าได้ว่าจะจับตัวเป็นคนได้
คือถ้าเป็นคนมันก็จะจับเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ถ้าเราโยกกล้องมันก็ยังเป็นมุมเดิมอยู่ใช่ไหม
ผมก็แพนกล้องซ้ายขวาสายไปทั้งซูม
มุมที่เห็นมันก็จะมุมเหมือนเหมือนลักษณะผู้หญิงนั่งอยู่
นายยุทธภูมิบอกว่าปกติแม่ครัวจะนำดอกไม้ทูบเทียนน้ำแดง
มาไหว้ถวายเปลือกต้นตะเคียนเรือโบราณ
ที่นำมาประดับตกแต่งร้านเป็นประจำ
แล้วก็เชื่อไหมคะว่าถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลบ่อยมาก
นายุทธภูมิบอกว่าส่วนตัวคือไม่ได้เชื่อเรื่องเล่นลับอะค่ะ
แต่มันก็แปลกใจอดแปลกใจไม่ได้
แม่ครัวถูกลอตเตอรี่ตลอด
ส่วนใครจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ

ส่วนถ้าใครเชื่ออยากจะมากราบไหว้มาขอเลขก็ไม่เป็นไรก็มาได้
ก็ความเชื่อเป็นเรื่องที่อยู่คู่คนไทยอยู่แล้ว
คอตัวเลขก็จะไปได้ไม่เป็นไร
มีตัวเลขหลายอย่างเลขถี่บ้านที่เก้าอี้มีเลขด้วย

นี่ครับท่านผู้ชมครับเราก็ ลงพื้นที่ไปในวันนี้นะครับ
แล้วคุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ก็เลยขอไปดูช่วงกลางคืนหน่อย

ที่ร้านแห่งนี้นะครับ บางลำพูคาเฟ่
ช่วงค่ำมืดมืดก็จะไปดูเรื่องมุมกล้องนั่นแหละ ค่ะ
ว่ากลางคืนเนี่ยเป็นยังไงมุมกล้องสิ่งของต่าง
ถ้าเราใช้กล้องของเราตั้งกล้องแล้วถ่ายไปเนี่ย
มันจะเห็นอะไรเหมือนที่เจ้าของร้านเขาเห็นไหม
ที่เขาตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นการหักเหของแสง
หรือจะเป็นความลี้ลับอะไรนะครับ
นี่กลางคืนนะฮะก็สังเกตว่าเรือโบราณเนี่ย
เป็นเรือไม้สักลักษณะเป็นเรือบดนะครับ
มีน้ำแดงแล้วก็ผ้าสามสีพันอยู่ที่หัวเรือ
ใกล้มีต้นตะเคียนที่โรยแป้งอยู่นะครับ
แล้วก็มีน้ำแดงที่วางบูชาเหมือนกันนะฮะ
ลักษณะตามภาพเลยนะครับ โดยรอบร้านเมื่อกลางวันก็เห็นไปแล้วนะครับ
คุณครินไปช่วงค่ำนี่บอกว่าของสะสมก็ไปเจอหลายอย่างนะ
นี่ฮะเก้าองเก้าอี้วิทยุโทรทัศน์เก่าตู้ถ้วยชามจานนะครับ
รถจักรยานยนต์เก่า น้ำอัดลมนี่ฮะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับปีสองห้าสองหนึ่งนะคุณเขียนมาสอน นี่ฮะยังเก็บเอาไว้ด้วยถือว่าเก็บได้สภาพดีเลยนะ เมื่อสักครู่ ฉบับกี่บาทเนี่ยบาทห้าสิบหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้โฮ ค่ะอืมค่ะเนี่ยเนี่ย หนึ่งจุดห้าศูนย์บาทบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ อืมค่ะดิฉันยังไม่เกิดเลย คุณภาคภูมิเกิดหลายปีแล้วแหละ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดฮะ ฉบับละหนึ่งบาทห้าสิบ เหรอ ยังจำไม่ค่อยรู้เรื่องจำความไม่ค่อยได้ เกิดปีไหนนะ เอาข้ามไปเราข้ามไป นะฮะ ค่ะ
ได้เจอกับคุณพ่อนะฮะนายสมศักดิ์เปี่ยมสุรินะครับ
คุณพ่อของเจ้าของร้านเจ้าของเรือนะครับบอกว่าของในร้านเนี่ย
เก็บสะสมของโบราณทั้งนั้น บางอย่างเนี่ย
อายุร้อยกว่าปีนะครับแต่ละอย่างเนี่ย
เอาอย่างน้อยก็ต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีอะพ่อบอกอะนะฮะ
เราก็เอากล้องตั้งเอาไว้นะครับตั้งกล้องที่เรือโบราณไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งปัจจุบันทำเป็นโต๊ะอาหารของร้านนะครับ
คุณครินของเราก็จุดท่งจุดทูบก่อนบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะฮะ
ขออนุญาตหน่อยขออนุญาตแม่ยานางนะครับของเรือ
ตะเคียนที่วางอยู่ใกล้กันนะครับ แล้วก็ปิดไฟที่ร้าน
ตั้งกล้องบันทึกภาพทิ้งเอาไว้เลยตรงจุดที่เขาบอกว่าเห็นลักษณะคล้ายผู้หญิง
ใส่งอบอะจะรอดูว่าจะมีอะไรออกมาหรือเปล่า นะฮะ เราก็ตั้งทิ้งเอาไว้นะ
เดี๋ยวถ้าเจอจะบอกหรือใครเจอก่อนก็บอกด้วยนะครับ
ตอนนี้เรายังไม่เห็น นี่ตรงจุดนี้เลยนะฮะ อ่าแต่ว่ากล้องวงจรปิดในร้าน ค่ะ เดียวกัน
เขาจะมีลักษณะเป็นแบบแสงอินฟาเรทอะใช่ไหมแต่ของเรามันก็จะ
เรือลักษณะแบบนี้เป็นเรือบด ทำจากไม้สัก ตามความเชื่อของคนโบราณนะครับ
ที่เชื่อว่าเรือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าแม่ย่านางเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่
คนสมัยก่อนเวลาจะออกเรือจะไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส่วนตัวของพ่อเจ้าของร้านไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกนะครับ
จะมาเจอก็เนี่ยแหละเห็นจากภาพในกล้องวงจรปิดในร้าน
พอเห็นก็ขนลุกเหมือนกันพ่อบอก ลักษณะที่เห็นเหมือนกับผู้หญิงจริง
ผู้หญิงใส่งอบอะใส่หมวกอะ พ่อบอกโอ้โห มันชัดมาก มันปรากฏชัดเจนจริงๆ
คล้ายแม่ค้าอย่างใส่งอบเป็นคนพายเรือตามแม่น้ำอะไร
ตามความเชื่อของคนโบราณคิดว่าเป็นเป็นแม่ยานาง
กลัวนึกว่าเจ้าของเขาหรือยังไง
คุณคารินก็ได้คุยกับนายยุทธภูมิเจ้าของร้านอีกรอบหนึ่งนะคะ
เขาก็บอกว่าคือคืนนั้นเนี่ยกำลังปรับกล้องให้มุมกล้องสามารถเก็บภาพรอบร้านได้ทั้งหมด
แล้วก็เลยสังเกตเห็นลักษณะคล้ายผู้หญิงก็ซูมดูนะคะ

ภาพก็ยังเห็นว่าเหมือนผู้หญิงนั่งอยู่เหมือนเดิมหมุนมุมไหนก็ยังเห็น
แต่ส่วนตัวมองว่าอาจจะเป็นการหักเหของแสงไม่ได้เชื่อเรื่องเร้นลับอะไร
วันนั้นก็เสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้เดินออกมาดูที่เรือ
ยืนยันว่าก็จะนำเรือนี้ทำเป็นโต๊ะอาหารไว้รองรับลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ
ส่วนใครจะมาไหว้มาจุดทูบเอาน้ำแดงไปถวายก็ทำได้นะ
อย่าไปรบกวนลูกค้าคนอื่นนะคะเผื่อเขากำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่ไง

ก็ทำได้แต่อย่ารบกวนคนอื่น
แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่นายุทธภูมิบอกว่าสิ่งนี้ คือไหว้ตลอดเลย
คือเสื้อสมัยราชการที่สี่ อายุเป็นร้อยปี
คือจุดทูบนะคะแล้วก็ขอเจ้าของเดิม
บอกขอเก็บไว้เป็นของสะสมของเขา
เนี่ยภาพเนี้ยที่เขาใส่ตู้ไว้เลยนะคะเสื้อนี้นะคะ
คือส่วนตัวเขาชอบแล้วก็ไม่ได้ลบหลู่อะไร
ก็เลยไหว้ตลอดขอเจ้าของว่าขอผมเก็บไว้นะลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่ที่มันแปลกใจแม้กระทั่งไม่เชื่อคือผมซูม
เพราะผมดูสดเพราะก่อนจะปิดไฟนอนเนี่ย
ผมจะจัดมุมกล้อง อ่าทีนี้ดูภาพอีกทีไหมคะ
ครับ ภาพที่ทีมข่าวของเราตั้งกล้องบันทึกภาพเอาไว้
คือจุดเดียวกันมุมเดียวกันกับภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าก็ไม่มีความผิดปกติอะไร อืม
ไม่มีความแปลกไม่มีผู้หญิงไม่มีอะไร
ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะครับนี่ค่ะ
ส่วนเรือก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นความชอบของเจ้าของร้าน
สะสมของเก่าของโบราณอะไรอย่างเงี้ย อ้าว เผื่อใครจะไปเที่ยวกัน
นะคะ เห็นแต่ไฟเขียวไฟแดงเมื่อกี้นี้